มีคนจะรวยจากหอยอีกแล้ว

แล้วปรากฏว่ากัดกึ๊กไป

ผมไม่เจอเพราะผมจะขอโทษนะ

อะไรเนี่ยแข็งใช่ไหม เออแข็งเอาทิชชู่
ปรากฏว่ามันอาจจะเป็นไข่มุกเมโลครับคุณผู้ชมครับ สิบตำรวจโทพงศกรจันทนะนะครับท่านผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.อ๋อ นางรองบุรีรัมย์โน่นน่ะ
คือเอาเปลือกหอยหวานแล้วก็เม็ดไข่มุกสีน้ำตาลส้มนะฮะ
คือพี่เขาเจอในหอยหวานครับมาให้ทีมข่าวดูแล้วก็เล่าบอกว่า
สิบหกเมษายนที่ผ่านมาเขากับภรรยาซื้อหอยหวานมาจากพ่อค้าเร่
จะย่างกินกันในครัวแล้วอุ๋ยดูในเม็ดมันสวยนะ
เม็ดเล็กมากปกติเราเห็นเม็ดใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่า
แต่ว่ามันสวยนะมัน กลมสวยเลยแหละ นะฮะสวยใช่ค่ะ
กำลังเคี้ยวเนื้อหอยหวานตัวหนึ่งนะไปเจออะไรแข็งนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเม็ดทรายผมบอกถ้าเป็นผมผมขอขออภัยคายทิ้งไปแล้วนะฮะ
แต่พี่เขาเก็บออกมาแล้วมาดูเม็ดมันกลมเกลี้ยงสีน้ำตาลส้มครับ
ขนาดเท่าประมาณเมล็ดข้าวโพดได้นะฮะ
ส่วนภรรยาบอกว่าพี่พี่มันใช่มุกเมโลหรือเปล่า อะ นั่นน่ะสิ
พอเมียทักแบบนี้นะฮะก็เลยเอาไปดูในอินเทอร์เน็ตไปเทียบดู
เอ้า มันดูคล้าย มันดูเหมือน เข้าข่ายอา
คราวนี้เชื่อเลยว่าสงสัยมุกเมโลแน่
ฟังพี่พงศกรเขาเล่าหน่อยฮะ
เราดูจากรูปลักษณะแล้วก็จากการเทียบดูในเน็ต
จากภาพแล้วก็ข่าวข่าวที่ข่าวที่ที่ดูมาในช่วงนี้ก็
ผมก็คาดว่าน่าจะใช่แต่ก็ไม่แน่ใจ
ก็อยากจะให้ผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้
ให้มาตรวจสอบดูหน่อยครับผม
คือพี่พงศกรตอนนี้เขาก็ยังไม่แน่ใจนะ
ว่ามันใช่ของแท้หรือเปล่านะฮะ
แต่ถ้าเป็นของแท้ของจริงแล้วก็ถือว่าเป็นโชคดีของครอบครัว
เพราะว่าใครก็รู้นะฮะหลังเป็นข่าวไป
มุกเมโลมันแพงอะ
พอถามบอกว่าพี่ถามจริงตอนนี้ตอนนี้เลยนะ
ถ้ามีคนมาซื้อพี่จะขายไหม

ขอพิสูจน์ก่อนว่ามันแท้หรือเปล่า
แล้วค่อยคิดอีกทีว่าจะขายหรือจะเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก

แต่สวยนะพี่เบิร์ตคือ เงาเลยค่ะขึ้น เงา เลยอะ เดี๋ยวไปซื้อหอยหวานทานก่อนนะ สวยสวย จริง เออ ฮะนะเออนะ เออ เออเอาไปทำแหวนทำจี้เนาะ